แล้วอย่าเดินผ่านเฉยๆ เพราะมีเศรษฐีทองล้านเกิดขึ้นที่นี่ อยากพลิกชีวิตได้ลุ้นทอง
ล้าน ผ่าน ซี เจ More ร้านถูกดี
บาวแดงหรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชค เห็นร้านนี้ แวะเลย บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง เอาล่ะเอาล่ะอะไรอะไรอะไร
สั่น ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ใช่ โอ้โห โอ้มันต้องตั้งสั่นขนาดนี้เลยเหรอ
ยิกเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะถ่ายรายการ เออ
อยู่อะค่ะเดี๋ยวจะจ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรกลับ

โอ้ย ทำไมต้องทำเสียงสองขนาดนั้นด้วยล่ะคะ

ฟังเขาพูดมันก็เลยติดนะ
ก็คุยกับผู้ต้องเสียงอ่อนเสียงหวานนิดนึงสิคุณช
คุยโทรศัพท์ใช้กี่เสียง
จริงผมก็เป็นคนปกติทั่วไปเสียงธรรมชาติ

ได้แค่นี้แค่หือแค่อืออย่างนี้เหรอคะ
ใครชอบวะใครชอบตบมืออะไร
แล้วถ้าเกิดพูดกับน้องบาวแดงอะ

เดี๋ยวจบงานนี้อย่าเพิ่งไปไหนข้าวต้มโต้รุ่งรออยู่นะจ๊ะ

ดิฉันว่าอย่างคุณต้องมีสายจากกิ๊กบ้างแหละ

แปลว่าคุณมีกิ๊ก อ่าพูดตรงเนี้ย
ยังไงก็ต้องยอมรับเพื่อให้ฮาไว้ก่อน

เสียงเข้มเลยนะเรื่องเอาตัวรอดเนี่ยต้องยกให้คุณเลย

บอกใครที่เก็บเอาไปคิดมากก็อย่าไปซีเรียส
เพราะเราเนี่ยทำให้ดูตลกขำ

ตื่นเต้นว่าจะเคลียร์กับที่บ้านยังไง

ตื่นเต้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

โทรศัพท์เข้าเลย ไม่เข้า นี่

แล้วก็อืม เอางี้เอางี้

รอใครโทรมาแล้วไหม ไม่มีใครโทรมา
นั่นแหละเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าผู้โชคดีขั้นต่อไปคือใคร

ขุดเป็นหลุมรอฝังได้เลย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

สอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านา